ไปดูเหตุระทึกที่สมุทรปราการเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะ
จนไปถึงพบค่ำเป็นเหตุการณ์พลอาสาสมัครนะคะ
เป็นลูกเขยโกรธค่ะแค้นพ่อตา
เดินทางไปที่บ้านที่สมุทรปราการเป็นบ้านของพ่อตา
ซึ่งบ้านหลังนี้ ภรรยาของพลอาสาสมัครทหารเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ที่บ้านหลังนี้โกรธค่ะแค้นค่ะ
เข้าไปได้เสร็จปุ๊บใช้ปืนที่พกติดตัวมาด้วย
เข้าไปกระหน่ำยิงพ่อตาจนเสียชีวิตนะคะ

ทั้งสองคนคือผู้ชายที่ก่อเหตุเป็นพลอาสาสมัครเนี่ย
ชื่อว่าพลอาสาสมัครภูเบกกลิ่นพรามอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นทหารสหสังกัดมณฑนทหารบกที่สิบสี่ชนบุรีนะคะ
เขาอยู่กินกันมากับภรรยาจนกระทั่งมีลูกด้วยกันสามคน
เขาแยกกันอยู่ระหองระแหงกันมาสักพักแล้ว
คนโตเนี่ยไปอยู่กับคนก่อเหตุนะฮะ
ส่วนคนกลางกับคนเล็กมาอยู่กับแม่
ก็คือมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วคนก่อเหตุมาที่บ้านเมียบุกมาที่บ้านเมียตะโกน
ตะโกนเลยบอกให้พ่อตาออกมาหลังจากนั้นค่ะ
เข้าไปในบ้านบอกว่าให้หลบไปนะคะ
ขึ้นไปแอบชั้นสองจนกระทั่งไปกระหน่ำยิงเขาเสียชีวิตเจ็ดนัดซ้อน
ตำรวจก็ต้องลงพื้นที่นะคะ
ปิดล้อมแบบนี้ค่ะแล้วก็กันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกมา
ผ่านไปสักประมาณสองชั่วโมงเสร็จ
คนร้ายก็ไม่มีท่าทีว่าจะยอมมอบตัว
เจ้าหน้าที่ก็เลยติดต่อพี่สาวของผู้ก่อเหตุ
ให้มาช่วยเจรจาจนกระทั่งคนร้ายเนี่ยยอมลงมามอบตัว
นี่เหตุการณ์เนี่ยคุณเห็นไหมตะวันยังไม่ตกดินเลยค่ะ
ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนานหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
นี่เป็นจังหวะที่คนร้ายยอมมอบตัว
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ใช้กระสุนยิงไปที่ยางรถยนต์
กันคนร้ายหลบหนีนะคะอันนี้ลงมาแล้ว
ทุ่มเสร็จค่ะคนร้ายยอมมอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปสอบปากคำต่อนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เคลียร์สถานการณ์ได้เสร็จสิ้นปุ๊บ
ตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติมภายในบ้านหลังเกิดเหตุ
บ้านเนี่ยสองชั้นแบบนี้ค่ะ
ในห้องนอนชั้นสองไปพบศพผู้ตาย

ชื่อว่านายประเสริฐสิงห์เรืองอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นนายกสโมสรโรตารี่เอราวันสมุทรปราการ
สภาพนอนอยู่บนพื้นถูกอาวุธปืนนะคะที่คนร้ายใช้ก่อเหตุจ่อยิงที่ศีรษะหนึ่งนัดตามลำตัวอีกหลายนัดด้วยกันนะคะอย่างที่บอกไปคือ

คนเสียชีวิตเป็นพ่อตาเขามีเรื่องระหองระแหงกัน
คือพ่อตาเนี่ยไม่อยากให้ลูกสาวเนี่ย
ไปอยู่กับคนก่อเหตุไปอยู่กับลูกเขยแล้ว
เพราะว่าเป็นคนใจร้อน ไม่อยากให้คืนดี ไม่อยากคืนดีแล้ว
แค้นค่ะก็เลยมากระหน่ำยิงนะคะ